อีกหนึ่งเรื่องความคืบหน้าเชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ
สำหรับกรณีที่เป็นเสียสมชายเจ้าของรถเบ้นหรูเนี่ย
เมาไปตีกอล์ฟกับเพื่อนกินเบียร์มาหกขวด
แล้วก็เมาขับรถกลับบ้านไปชนเข้ากับรถของรองผู้อำกับกองปราบ
จนทำให้รองภูมิกับและภรรยาที่นั่งมาด้วยกันเสียชีวิต
และลูกสาวคนเล็กเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายสมชายเวโรธพิพัฒน์วัยห้าสิบหกปี
เมาแล้วขับรถชนจนทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เสียสมชายพร้อมกับทนายความ
ก็ได้ไปพูดคุยกับครอบครัวฝ่ายของรองตี
รองผู้กำกับกองบังคับการปราบปรามนี่แหละ
ที่โรงพักสารแดงเพื่อเจรจากลายเกลี่ยค่าเสียหาย
แล้วก็เงินดูแลครอบครัวของรองตีด้วย
หลังจากที่พูดคุยกันค่ะทนายความของเสียสมชายก็ออกมา
สรุปการเจรจาให้ฟังนะคะบอกว่า
เสียสมชายเนี่ยจะจ่ายค่าไร้อุปการะแม่ของรองตี
แล้วก็ผู้ใหญ่ของภรรยารองตีฝ่ายละ สองจุดห้า ล้านบาท

ส่วนลูกสาวทั้งสองคนจะมีการมอบเงินให้คนละ สิบห้า ล้านบาท
แต่เนื่องจากทั้งคู่ยังเป็นเยาวชนนะคะยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ก็ต้องยื่นเรื่องต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
ให้ตั้งผู้ดูแลจัดการทรัพย์สินซะก่อน
นอกจากนี้ยังดูแลเรื่องหนี้สินในบัตรเครดิตให้ทั้งหมด ห้า ล้านบาท
ซื้อรถฟอร์จูเนอร์ใหม่ป้ายแดงให้หนึ่งคันประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกสาวคนเล็กของรองตี
ที่บาดเจ็บสาหัสหนึ่งล้านห้าแสนบาท
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่สิบห้าล้านบาทด้วยกันค่ะ
สำหรับการเจรจากลายเกลี่ยในครั้งนี้นะคะ
ทนายความของเสียสมชายยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้เนี่ย
นายสมชายเองก็ยังคงรู้สึกผิด
ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับรองตีและภรรยาทุกวันค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะรับลูกสาวของรองตีทั้งสองคน
ทำงานที่บริษัทของนายสมชายด้วย
ทุกวันนี้นายสมชายเลิกดื่มเหล้าหันมาดื่มกาแฟแทน

ก็อยากที่จะชดใช้แล้วก็เยียวยา
ให้เรื่องนี้จบด้วยความพอใจของทุกฝ่ายให้ได้มากที่สุดจริง
ส่วนแม่ของรองตีที่มาเจรจาด้วยเมื่อวานนี้นะคะ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าไงรู้ไหม
คุณแม่บอกว่าลูกชายแม่มีนิสัยชอบให้อภัยคน
แม่เชื่อว่าลูกชายแม่จะให้อภัยนายสมชาย
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าขึ้นศาลแม่ก็จะแถลงต่อสารว่าแม่ไม่ติดใจใด
เพราะนายสมชายเองก็ถือว่ารับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง
แล้วก็ดูแลเยียวยาครอบครัวของแม่ได้ดี
ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดจากการเมาแล้วขับ